คุยกันเรื่องที่ก็เคยถามท่านผู้ชมมาอยู่บ่อย

มีอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
แต่วันนี้มีอีกแล้วเป็นเรื่องราวที่แม่มันก็สุดจะอัศจรรย์นะนะ
คือมันก็เนี่ยฮะที่อุดรธานีครับมีคุณยายคนหนึ่งตายแล้วฟื้น
แต่คราวนี้ถึงขั้นเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับที่เขามีรูปป้ายงานศพอยู่เนี่ย
ใส่โรงเย็นไปแล้วนะ

เข้าโรงไปแล้วเข้าโรงเย็นไปแล้วสวดไปแล้วสามคืน
วันนี้คือวันเผา อยู่ดีคือก่อนจะเผาต้องเปิดโลง
ใช่เปิดโลงให้ลูกหลานญาติครอบครัวมาเหมือนดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
มะพร้าวล้างหน้าศพอ่าปรากฏว่ายายยังหายใจอยู่ฮะ

หัวใจจะวายเหมือนกันนะญาติญาติอะ โอ้โห
เอาไปประถมพยาบาลที่บ้าน แล้วก็ฟื้นขึ้นมาจริง
คุณมันเกิดอะไรขึ้นอะ นี่ฮะ โอ้ตอนที่ได้รับแจ้งกันมา
นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็รีบไปดูเลยนะบอกว่าเนี่ยมียายตายแล้วฟื้น
ยายตายแล้วฟื้นอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
บ้านอ้อมแก้วหมู่แปดตะบนบ้านเชียงอำเภอหนองหาน
จังหวัดอุดรธานีค่ะคุณยายคนนี้ก็คือคุณยายพินิษฐ์โสภาจร
อายุเจ็ดสิบปี ยายพินิษฐ์ ตายที่บ้าน ตอนตีหนึ่ง
เข้าสู่วันที่ยี่สิบตุลาคมค่ะก็ต่างจังหวัดฮะ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเขาก็จัดงานศพกันที่บ้าน
ตั้งศพที่บ้าน เอาร่างคุณยายใส่โรงเย็นเอาไว้
มาวันนี้ ถึงวันชาปนกิจศพ คุณรัชพร ค่ะ
ก็เคลื่อนศพจากบ้านไปวัดอำภาวันตอนบ่ายโมงค่ะ
เดี๋ยวต้องเผาแล้ว ปรากฏว่ามันมีปฏิหารเกิดขึ้น ใช่
ตอนที่เปิดโลงกำลังจะล้างหน้าศพคนสุดท้ายที่ไปล้างหน้าศพของยายพินิษฐ์
ก็คือตาถวินโสภาจรสามีวัยเจ็ดสิบสามปี
ตอนที่ตาทวินกำลังล้างหน้าศพให้เมียอยู่ ล้างหน้าศพให้เมียเป็นครั้งสุดท้าย
นี่คุณตาทวิน ตาบอกว่ามองไปเนี่ยเฮ้ย ยายหายใจ ท้องกระเพื่อม
ตกใจมากรีบตะโกนบอกลูกหลานให้มาดูหน่อย
ลูกหลานมาถึงก็ยกร่างยายขึ้นมาออกจากโรงเย็นจากโรงศพ
แล้วก็เอาไปประถมพยาบาลที่บ้าน เพราะว่าคือยายยังไม่ตาย
ยายหายใจจริงอะ จังหวะที่กำลังจะเอาร่างยายกลับบ้านเนี่ยนะ
ญาติก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแก้เคล็ด ไอ้โรงทั้งหลายสิ่งของอะไรทั้งหลาย ค่ะ
ที่แบบเนี่ยมาถึงวัดแล้วจะ เวียนรอบเมนจะเผาอยู่แล้วเนี่ย เผาทิ้งให้หมด
ทิ้งให้หมดไปเลย ใช่ เออเป็นการแก้เคล็ดเนอะเหมือนเผาไปเลย
ถวินบอกว่า ภรรยาเนี่ยก็คือยายพินิษฐ์ป่วยเป็นโรคคอพอก
คอพอกเป็นพิษตั้งแต่อายุห้าสิบต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอาการสุดมาก
ลูกก็พาไปโรงพยาบาลในตัวเมืองแต่อาการก็ซุดลงอีกหมอบอกว่าคือให้พากลับบ้านเถอะ นะ
คือยังไงก็ไปรักษาตัวที่บ้านเหมือนกับว่าให้มา ให้ตายที่บ้านดีกว่า ให้ทำใจ
สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตที่บ้านจริงเมื่อตีหนึ่งยี่สิบตุลาคม
แต่ว่าคุณตาบอกว่าตอนที่คุณยายเสียชีวิตเนี่ย
ที่สวดสามคืนเนี่ยคือเสียชีวิตตีหนึ่งวันที่ยี่สิบตอนนั้นน่ะ
คือเสียที่บ้านอะก็ใส่โรงเย็นเลยไง
ก็คือทำกันเองไม่ได้พาไปโรงพยาบาลอะไร
คือปกติเราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะก็อาจจะไม่ได้ฉีดฟอร์มาลงฟอร์มาลี

เอาเป็นว่าวันนี้ตอนบ่ายสามวันนี้เนี่ยได้ถอดปลั๊กไฟโรงเย็นออก
เพราะต้องเอาศพออกจากโรงเย็นแล้วก็ไปชาปนกิจที่วัด
แล้วก็ตอนล้างหน้าศพครั้งสุดท้ายนี่แหละ

ถ้าหากภรรยารอดชีวิตมาแล้วลุกขึ้นนั่งพูดได้เนี่ย
ก็เลยคิดอยู่ในใจตอนนั้นว่าจะทำบุญใหญ่

ญาติญาติบอกว่ายายมีอาการตอบสนองดีขึ้น
ญาติญาติก็ใส่สายออกซิเจนไว้ให้แล้วยายก็มีการพ่นน้ำลายออกจากปากมาด้วย
แต่ว่ายังไม่ได้สตินะแต่หายใจ

ถามไปเมื่อยี่สิบนาฬิกาสิบนาที นะครับ แต่ยังไง ลองพาไปโรงพยาบาลดีกว่า สอง ทุ่มสิบ นาที
เผื่อให้คุณหมอดูหน่อย ครับ ใช่ใช่เพื่อความชัวร์นะคะ